คุณผู้ชมคะช่วงวันหยุดยาวเชื่อว่าหลายคนน่าจะเตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ
ใครไปยุโรปคือต้องเตือนกันหน่อยคือเตือนกันมานานนะ
สำหรับการไปท่องเที่ยวในประเทศยุโรปมันจะมีแก๊งมิจฉาชีพ
ที่จะมาล้วงกระเป๋ามาขโมยของมาหยิบกล้องหยิบอะไรอย่างนี้
แล้วเนี่ยค่ะมีคลิปนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวกันที่อิตาลีที่เมืองฟลอเรนต์นะคะ
แล้วเขาก็บันทึกภาพเอาไว้ได้นี่คนที่ใส่หมวกใส่ฮูตใส่เสื้อมีฮูตเนี่ยนะคะ
นี่คือคนไทยใช่ไหมคนไทยเขาถือไม้เซลฟี่เขาก็ถ่ายรูป
แก๊งมิจฉาชีพเราจะวงกลมให้เป็นสีแดงนะคะจะได้เห็นว่ามันมากันหลายคนดูสิ
คนไทยที่เซลฟี่อยู่เนี่ยเขาสะพายกระเป๋าคาดซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยอยู่ข้างหลัง
ใช่แล้วแก๊งมิจฉาชีพเขามากันแบบเขาแบ่งหน้าที่กันอะเดินมาไกลทำเป็นถ่ายรูป
ทำตัวแต่งตัวเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วย แล้วเดี๋ยวจะมีจังหวะที่เดินมาประชิดตัว ครับ
นี่มาประชิดตัวแล้วมาชวนคุยด้วยนี่แล้วที่มาข้างหลังคือพยายามจะเปิดกระเป๋านึกออก
เพราะกระเป๋าเขาอยู่ข้างหลังเขาดึงกระเป๋ามาพอดีนักท่องเที่ยวชาวไทยดึงกระเป๋ามาพอดี
มันก็เลยเอาไปไม่ได้ สามสี่คนนี้ก็เลยถอยฉากไว้
ใช่ดูสิเขามากันแบบเป็นขบวนการเป็นกลุ่มแบ่งหน้าที่กัน
ใครเดินตามใครประกบหน้าประกบหลังทำเป็นชวนคุยอะไรแบบนี้
ก็บอกว่าเตือนภัยแก๊งล้วงกระเป๋าก็คือจะเห็นเลยว่าเขาทำกันเป็นขบวนการ
ไปเที่ยวต่างประเทศต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ส่วนพี่ผู้ชายคนไทยคนนี้ต้องขอบพระคุณพี่เขาด้วยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขายินดีให้เอาคลิปออกมาออกเตือนภัยกัน นะคะ